สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพีชชี่วรันทรสมกิจรุ่งโรจน์นะคะจบไปแล้วสำหรับฟุตบอลไชน่าคัพ
ซึ่งทีมชาติไทยค่ะก็ได้รองแชมป์นะคะจากผลงานเมื่อวานที่แพ้ทีมอันดับที่เจ็ดของโลกอย่างอุรุกวัย
แล้วก็อวยพรด้วยว่าอยากจะให้อุรุกวัยคว้าแชมป์โลกให้ได้ค่ะ
กุนซือทีมชาติอุรุกวัยและทุกคนในทีม
ที่มอบประสบการณ์ครั้งนี้ให้กับทีมชาติไทย
ด้วยการเล่นเต็มที่ตลอด เก้าสิบ นาทีในศึกไชน่าคัพ สองพันสิบเก้า รอบชิงชนะเลิศ
ที่เอาชนะทีมชาติไทยไป สี่ ประตูต่อศูนย์นะคะ
นอกจากนี้ค่ะโค้ชโตยก็อวยพรนะคะให้อุรุกวัยได้แชมป์ฟุตบอลโลกในครั้งต่อไป
และขอบคุณฝ่ายจัดการแข่งขันที่ทำให้ทีมชาติไทยได้เข้ามาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้

การจัดการก็ทำได้ดีมากค่ะทั้งเรื่องของที่พักการเดินทางการจัดการ
แล้วก็หวังว่าทีมชาติไทยจะได้มาเข้าร่วมการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โดยหลังจบเกมนะคะโค้ชโตยพร้อมด้วยผู้ช่วยอย่างโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์
ก็ชื่นชมนักเตะทุกคนก่อนที่จะแยกย้ายกลับไปเล่นกับสโมสรของตัวเองค่ะ พวกคุณคือที่สุดของเมืองไทยแล้วนะครับเพราะนั้นนะอันนี้ไม่มีอวยนะครับเพราะนั้นรักษาสุขภาพรักษาตัวเองไว้นะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะมีคิงครับ
ครับมันไม่มีใครนะมีพวกคุณเนี่ยที่จะต่อสู้กันเองแล้วอาจจะมีน้องๆอยู่ยี่สิบสามขึ้นมานะครับอันนั้นมันเป็นเรื่องของการต่อสู้ของพวกคุณและในสนามนะครับ
เอา perform ในลีกนะครับนะครับ เดี๋ยวโค้ชคนไหนมาหรืออะไรพวกเราทำนะตามตามหน้าที่
เนื่องจากว่ายังไม่ผ่านการอบรมโค้ชระดับโปรไลเซ็นต์
หมดสิทธิ์ค่ะที่จะคุมทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียปลายปีนี้
ถ้าหากว่ายังหากุญสือคนใหม่ไม่ได้นะคะโค้ชโตยอาจจะต้องคุมทีมขัดตาทัพไปก่อนค่ะ
ก็ออกมาบอกค่ะว่าดีใจมากที่ได้โอกาสค่ะหลังจากรอมานานนะคะ
และที่สำคัญคือได้เจอกับทีมระดับโลกอย่างอุรุกวัยด้วยซึ่งก็ให้บทเรียนหลายอย่างนะคะ
ตัวเองก็พอใจกับผลงานในระดับหนึ่งแต่ยังมีหลายจุดที่ต้องแก้ไขพร้อมทั้งเสียดายค่ะ
ที่เกือบจะทำประตูได้ในนาทีที่ แปดสิบหก พยายามที่จะจิ้มไปที่เสาไกลนะคะ